ครับยังมีความเคลื่อนไหวแล้วก็ความต้องการที่จะติดตามเหตุการณ์การชุมนุม
ครับ ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้า
เดี๋ยวเราจะประมวลเหตุการณ์ทั้งหมดให้คุณผู้ชมได้รับทราบจนถึงณวินาทีนี้เลยนะครับ
การชุมนุมของกลุ่มคณะราษฎร หกสิบสาม บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ
เริ่มตั้งแต่แปดโมงเช้าของเมื่อวานนี้นะครับเกิดความวุ่นวายขึ้นเป็นระยะระยะ
จนกระทั่งเคลื่อนขบวนไปถึงทำเนียบรัฐบาลจนได้ครับ
บรรยากาศการชุมนุม สิบสี่ ตุลาของกลุ่มคณะราษฎรและแนวร่วมกลุ่มต่างๆบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ
ถนนราชดำเนินหลังจากแกนนำประกาศเลื่อนเวลานัดชุมนุมมาเป็นแปดโมงเช้า
มีมวลชนทยอยเดินทางมาร่วมชุมนุมและรับฟังคำปราศัยของแก่นำ
ที่ตั้งเวทีอยู่ที่หน้าโรงเรียนสตรีวิทยาคือนายอานนท์นำพาอย่างต่อเนื่อง
และมีการขยับเต็นท์ลงมาบนพื้นผิวจราจรบางส่วนนั่งรถตู้มาแสดงความพร้อมนะครับ
ถึงการปักหลักค้างคืนรวมถึงโบกทงสีแดงขนาดใหญ่ที่อยู่ริมถนน
และนำรถเครื่องขยายเสียงสองคันใหญ่นะครับขับเข้าสู่พื้นที่การชุมนุม
ก็มีการปิดการจราจรโดยรอบถนนราชดำเนินฝั่งโรงเรียนสตรีวิทยา
ตอนนั้นนายอานนท์ยืนยันว่าจะเป็นการชุมนุมโดยสันติวิธีไม่มีการยั่วยุ
หากมีการสร้างสถานการณ์จะไม่ใช่พวกเขานะครับที่จะก่อขึ้น
เมื่อมวลชนมาสมทบจนถึงเวลาบ่ายสอง ก็ปิดถนนฝั่งหน้าร้านแมคโดนัลด์ฝั่งเดียวนะครับ
ก่อนจะเคลื่อนขบวนไปปิดล้อมธรรมเนียบรัฐบาลย้ำในข้อเรียกร้องสามข้อคือ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะต้องลาออก
จะต้องเปิดเปิดประชุมวิสามัญเพื่อเร่งแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญของประชาชนและปฏิรูปสถาบัน
แล้วบอกเหตุผลที่เปลี่ยนแปลงเวลานัดหมายเพราะมีรายงานบอกว่า
เจ้าหน้าที่จะระดมคนสวมใส่เสื้อสีเหลืองมานั่งเต็มพื้นที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
หากมาในช่วงบ่ายจะไม่สามารถเข้าสู่พื้นที่ได้
ท่ามกลางกำลังมาตรการดูแลของตำรวจ
ทั้งตำรวจควบคุมฝูงชนตำรวจนอกเครื่องแบบรอบพื้นที่
ทั้งสองฝั่งถนนดินสอและถนนราชดำเนินกลาง
รวมถึงบริเวณเกาะกลางอนุสาวรีประชาธิปไตย
มีตำรวจควบคุมฝูงชนยืนคุมพื้นที่ไว้
โดยมีรั้วเหล็กล้อมไว้อย่างแน่นหนานะครับ
ป้องกันกลุ่มผู้ชุมนุมหรือต้นไม้
นำไปคืนให้ที่ศาลาวการกรุงเทพมหานคร
ตามที่แก่นำประกาศเชิญชวนผู้ชุมนุมไว้ก่อนหน้านี้
นอกจากการรวมตัวของกลุ่มนี้แล้ว
ยังมีกลุ่มอื่นใส่เสื้อเหลืองนะครับมาจับจองพื้นที่
รอเฝ้าทูลละอองทุลีพระบาทรับขบวนเสด็จ
และแสดงพลังความจงรักภักดี
และปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์
โดยที่สะพานมักขวานรังสรรค์มีการนำของ
นายสุวิทย์ทองประเสริฐหรือว่าอดีตพระพุทธอิสระ

นายแพทย์วรงเดชกิจวิกรม
กลุ่มไทยพักดีนครราชศรีมา

และนางสาวปารีนาไกรคุปสสพรรคพลังประชารัฐ
กลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน
หรือสปสกองทัพธรรม

ที่อยู่ลานพระพลามหาเจษฎาบดิน
และประชาชนอยู่บริเวณแนวถนนราชดำเนินครับ
สำหรับการชุมนุมนะคะก็ดำเนินดำเนินมาเรื่อยนะคะ
แล้วก็ไปดูที่เมื่อวานนี้สักประมาณ สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ
ตำรวจได้นำรถยนต์ติดเครื่องขยายเสียง
ประชิดกับกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ
เพื่อประกาศให้คืนพื้นผิวการจราจร

กลุ่มผู้ชุมนุมต่างพากันโหร้องแล้วก็ตะโกนไล่
ท่ามกลางอารมณ์ที่คุกกลุ่นนะคะ
โดยมีตำรวจควบคุมฝุงชนล้อมรถเอาไว้
แต่ว่าด้วยความที่จำนวนของตำรวจเนี่ย

ทำให้ตกอยู่ในวงล้อมของกลุ่มผู้ชุมนุม
ท้ายที่สุดค่ะตำรวจเองนั่นแหละที่ต้องยอมถอยออกไปนะคะ
จากนั้นพลตำรวจโทษพักกระพงพงเพตรา

ก็เดินทางมาพร้อมกับตำรวจติดตามอีกสองนาย

ให้อยู่ในความสงบเนี่ยจังหวะนี้คุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็บอกว่าอย่ากีดขวางการจราจร

เดินข้ามถนนเข้าไปเจรจากับตำรวจ
แล้วก็เกิดการกระทบกระทั่งกันเล็กน้อยจังหวะนี้แหละค่ะ
โดยกลุ่มผู้ชุมนุมได้โหไล่ออกไปนอกพื้นที่
แล้วมีกาดตามมาประกบวงล้อมออกไปนะคะ
ระหว่างนั้นตามรายงานข่าวบอกว่า
มีการคว่างแก้วน้ำใส่ตำรวจที่เข้ามาเจรจาด้วยค่ะ
ต่อมาสักประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาของเมื่อวานนี้
กลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันหรือว่าสปปส.
อีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่เป็นกลุ่มสนับสนุนรัฐบาล
เคลื่อนขบวนจากสนามหลวงที่สี่แยกคอกวัว
แล้วก็มีการปะทะคารมกับกลุ่มกาดอาสาของกลุ่มชุมนุม
คณะราษฎรหกสามซึ่งยืนดูแลความเรียบร้อย
อยู่บริเวณด้านหลังแผงเหล็ก
หลังจากนั้นก็เลยมีตัวแทนของกลุ่มผู้ชุมนุม
ทั้งสองฝ่ายเข้ามาพูดคุยกันเพื่อไม่ให้เกิดการปะทะกัน
แต่หลังจากนั้นไม่นานนะคะปรากฏว่าก็มีการปะทะกันระหว่างกลุ่มประชาชน
ที่สวมเสื้อสีเหลืองแล้วก็กลุ่มคณะรัศดรหกสาม
เมื่อมีกลุ่มประชาชนสวมเสื้อสีเหลืองค่ะ
ผ่านตรงจุดกลุ่มผู้ชุมนุมของคณะราษฎรหกสาม

ก็เลยทำให้ฝ่ายคณะราษฎรหกสามเนี่ยเขาโหไล่ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเวลาก็คล้อยไปเรื่อยนะคะ

ปะทะกันระหว่างสองกลุ่มนี้อีกครั้ง
จนกระทั่งตำรวจก็ต้องเริ่มมีการกันพื้นที่
เพื่อจัดระเบียบการชุมนุมเตรียมความพร้อมรับเสด็จ
ทำให้เกิดการเปราะบางมากขึ้นระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุมทั้งสองกลุ่ม
จนมีการเครื่องขวดน้ำร่มใส่กัน
กลายเป็นความวุ่นวายเกิดขึ้นค่ะเนี่ยนะคะจังหวะนี้ค่ะ
จนตำรวจต้องรีบเข้ามาเจรจาเกลี้ยกล่อมทั้งสองฝ่าย

พร้อมกับมีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจกั้นเป็นแนวกำแพงเอาไว้
ซึ่งพบว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงจุดนี้
มีคนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยหนึ่งราย
ก็คือเป็นกาดของฝั่งผู้ชุมนุมนั่นเองค่ะ
ต่อมาเวลาบ่ายสองนะคะสิบสี่นาฬิกา
กลุ่มคณะรัศดรหกสามก็มีการเข้ารื้อต้นไม้
บริเวณเกาะกลางอนุสวรีประชาธิปไตยออกทั้งหมด
โดยมีตำรวจยังคงยืนประจำการอยู่โดยรอบ
แต่ตอนนี้ไม่มีการปะทะกันหรือว่ากระทบกระทั่งกันนะคะ
หลังจากการเคลื่อนขบวนเจ้าหน้าที่ของกรทมค่ะ
ได้มีการจัดระเบียบพื้นที่ด้วยการนำต้นไม้วางไว้ที่เดิม
ขณะที่ตำรวจยังคงคุมกำลังเข้ม
บริเวณรอบอนุสวรีประชาธิปไตยนี่นะคะ
ครับไปดูความเคลื่อนไหวของอีกหนึ่งบุคคลที่ไปเมื่อวานนี้

ประธานมูลนิธิมวลมหาประชาชน
เพื่อการปฏิรูปประเทศไทยแล้วก็เป็นอดีตแก่นำกปปส.
เมื่อวานก็ไปครับสวมเสื้อสีเหลืองเดินทางไปอยู่ที่บริเวณด้านหน้า
ลานพระพรามหาเจษฎาบดิน วัดราชนัดดาถนนราชดำเนินกลาง

เนี่ยไม่ได้ต้องการนำประชาชนมาหาเรื่องหรือว่าไปปะทะกับใครนะ
แต่ว่าต้องการเดินทางมาเพื่อแสดงความจงรักภักดีเท่านั้น
ส่วนที่นัดรวมพลกันที่บริเวณหน้าลานพระพรามหาเจษฎาบดินทร์เนี่ย
เพราะว่าเป็นพื้นที่กว้างแล้วก็สะดวกสบายดีครับ
ไม่ได้มองว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์รวมพลไปทะเลาะกับใคร
จากส่วนใหญ่เองก็มีเพียงเด็กกับผู้สูงอายุที่มา
ส่วนกรณีที่มีผู้ชุมนุมเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่งนั้นเนี่ย

เพราะยังมั่นใจว่าท่านนายกทำหน้าที่ได้ดีอยู่แล้ว
พร้อมทั้งได้พูดถึงการชุมนุมของอีกฝ่ายว่า
ขอไม่พูดหรือไปยุ่งเรื่องของการเมืองละกันเอาไปฟังครับ วันนี้ก็ได้มารับ
เสด็จแล้วก็ส่งเสด็จเรียบร้อย ตามที่ตั้งใจเอาไว้ วันนี้ก็ดีนะ อากาศดีไม่ร้อนมาก ฝนก็ไม่ตกด้วยกำลังดี ไม่มีปัญหาอะไรครับ พวกผมมาก็เรียบร้อยเพราะว่าเรามาทำความดี มาเพื่อแสดงออก ซึ่งความจงรักภักดีในฐานะที่เป็นข้าแผ่นดิน เราไม่ได้มาก่อเรื่องวุ่นวายอะไร
แล้วก็ คณะที่มาผมส่วนใหญ่ก็เป็นผู้สูงอายุ
วันนี้ไม่พูดเรื่องการเมืองดีกว่าไว้วันหลังพูด ครับ
ก็มีเหตุชุลมุนเกิดขึ้นนะฮะคุณผู้ชม
เพราะว่านี่ฮะภาพนี้
วินมอเตอร์ไซค์นี่นะฮะเขามีการขี่ไปส่งกลุ่มผู้ชมนุมในพื้นที่การชุมนุม
แต่ว่าระหว่างทางเนี่ยดันไปเจอกับกลุ่มที่เป็นกลุ่มปกป้องสถาบันที่บริเวณสะพานมัฆวานรังสรรค์
ใกล้กับประตูของธรรมเนียบแล้วนี่ฮะชุดละมุนวุ่นวายมีการเนี่ยฮะ
ไล่ตีแล้วก็ปะทะกันแบบนี้ขณะที่บางคนก็ไปห้ามปรามนี่
มีผู้หญิงไปช่วยห้ามไปฟังเสียงบรรยากาศช่วงนี้นิดหนึ่งฮะ

บริเวณสะพานมะควานรังสรรค์นะครับที่ประชาชนที่ใส่เสื้อสีเหลือง
ตอนนั้นเริ่มที่จะทยอยกันกลับบ้านแล้วล่ะ
มันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นครับคือระหว่างนั้นเนี่ย
มีกลุ่มเยาวชนปลดแอบสี่คนด้วยกัน
ชูสัญลักษณ์สามนิ้วใส่กลุ่มปกป้องสถาบัน

เหตุชุลมุนนี้เกิดขึ้นบริเวณหน้าประตูทางเข้าธรรมเนียบรัฐบาล

ซึ่งเดินทางไปร่วมชุมนุมกับคณะรัศดรสี่คน
หลุดเข้าไปในกลุ่มมวลชนปกป้องสถาบัน
แล้วพยายามชูสัญลักษณ์สามนิ้ว
สร้างความไม่พอใจให้กับกลุ่มมวลชนปกป้องสถาบันครับ

ขึ้นรถตู้ออกจากที่เกิดเหตุไป
แล้วก่อนที่จะแยกย้ายกันไปนะครับ
นายศิระเจนจาคะสสพลังประชารัฐ
และการนำของมวลชนปกป้องสถาบัน
ได้ถ่ายรูปร่วมกันเพื่อแสดงถึงความสำเร็จของการร่วมกัน
แสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันด้วย
โดยอดีตพระพุทธอิสระเปิดใจว่าสถานการณ์เมื่อวานนี้นะครับเป็นไปอย่างน่าพอใจ
ส่วนที่มีการประทะกันเกิดขึ้น
หลังจากที่มีเยาวชนปลดแอบสี่คนหลุดเข้ามา
ณบริเวณสะพานมะความรังสรรค์นั้น

เนื่องจากกลุ่มเยาวชนอยากเข้ามาแสดงสัญลักษณ์ชูสามนิ้ว
และยังบอกอีกว่าร่วมทำบุญในครั้งนี้ใช้เวลาแค่หนึ่งวันเสร็จ
ถ้ามีเวลามากกว่านี้จะนัดรวมพลให้เยอะกว่าวันนี้ครับ
แล้วก็เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมสักประมาณสี่ทุ่มนะคะ
ตำรวจเองก็มีการออกมาแถลงกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เพราะว่าพื้นที่การชุมนุมอยู่ในความรับผิดชอบ
ของกองบัญชาการตำรวจนครบานค่ะ
เมื่อวานนี้สักประมาณสี่ทุ่มค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
ก็มีการออกมาแถลงถึงการชุมนุมของกลุ่มคณะรัศดรหกสามบอกว่า
การกระทำดังกล่าวเป็นการกระทำที่ละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชนทั่วไป
อีกทั้งยังมีการชุมนุมดังกล่าวหลายต่อหลายครั้ง
และเป็นการกระทำผิดซ้ำซากไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายบ้านเมือง
และยังได้ชุมนุมในเขตห่วงห้ามตามกฎหมาย
รวมถึงยังมีการปิดล้อมธรรมเนียบรัฐบาลอีกด้วย
เจ้าหน้าที่เองนะคะมีคำสั่งให้กลุ่มผู้ชุมนุมยกเลิกการชุมนุมในเวลาสี่ทุ่ม
ของวันที่สิบสี่ตุลาคมแต่ปรากฏว่ากลุ่มผู้ชุมนุมค่ะ

ดังนั้นแล้วรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่า
ลักษณะการกระทำแบบนี้เป็นการชุมนุมที่ไม่สงบ
มีแนวโน้มว่ากลุ่มผู้ชุมนุมยังก่อความสงบ นะก่อความไม่สงบ
โดยขอให้กลุ่มผู้ชุมนุมปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าพนักงาน
หรือเลิกการชุมนุมทันทีณตอนนั้นค่ะ
อีกหนึ่งท่านค่ะที่กำกับแล้วก็รับผิดชอบในท้องที่
ก็คือพลตำรวจตรีปียะต้าวิชัย
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกว่า
กรณีที่กลุ่มผู้ชุมนุมมีการกระทำความผิดกฎหมาย
เมื่อวันที่สิบสามตุลาคมซึ่งได้มีการดำเนินคดีแล้ว
แล้วสิบสี่ตุลาคมมีการชุมนุมอีก
การกระทำลักษณะเหล่านี้ก็เป็นการผิดกฎหมายซ้ำซาก
เพราะฉะนั้นก็เลยมีการแจ้งเตือนให้กลุ่มผู้ชุมนุม

เช่นนั้นแล้วจะถือว่าเป็นการฝ่าฝืนกฎหมาย
ล่วงเลยไปจนกระทั่งสี่ทุ่มค่ะคุณผู้ชม
ปรากฏว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยก็ยังไม่มีการขยับออกจากพื้นที่

รองพบชนบอกว่าลักษณะการกระทำแบบนี้
จงใจฝ่าฝืนคำสั่งของเจ้าหน้าที่
ตำรวจเดี๋ยวก็ต้องดูว่าลักษณะการกระทำแบบนี้

เพราะว่าตำรวจเองมีอำนาจในการบังคับใช้กฎหมายโดยตรงนะคะ

เป็นการกระทำผิดซ้ำซากจากกลุ่มเดิมในข้อหาเดิมด้วย
ต้องมีการดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งโดยเด็ดขาด
โดยจะเริ่มจากมาตรการจากเบาไปหาหนักค่ะ